คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เรื่องของปัญหาปากท้องกันบ้าง
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้กับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ
หลังจากไปตรวจสอบเพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าตามเขียงหมู

ก็มีการหวั่นว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า
รวมทั้งผักด้วยก็มีการใส่สารปนเปื้อนเข้าไป
ก็มีการนำไปขายกันตามตลาดตามปกติแล้วครับ

ที่สำคัญตรงที่ยอมรับนี่แหละ

ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายครับ

ระยะทางที่เคยเดินทางครึ่งชั่วโมง
วันนี้ใช้เวลาสามชั่วโมง

แปลงสภาพจากรถเป็นตัวหนอนค่อยๆกระดึบกระดึบ
ขอแสดงความยินดีกับคนตัดสินใจนอนอยู่บ้าน

เรื่องของน้ำท่วมฝนตกน้ำท่วม
เรามองได้เป็นสองนัยยะ

คือหนึ่งมองแบบทำใจ
ถ้ามองแบบทำใจนี่ไม่คิดมากเลยครับ

เป็นเรื่องธรรมดาไม่ต้องคิดอะไรมาก

แต่ถ้าคิดในเชิงตั้งคำถามว่า
เอ๊ะ เราก็เสียภาษีให้รัฐบาล
รัฐบาลก็จัดเงินส่วนหนึ่งไปให้กอทม.
เราเสียภาษีบำรุงท้องที่ให้กอทม.
กอทมก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปบริหารจัดการปัญหาให้ประชาชน
ถ้ามองอย่างนี้ก็ต้องถามว่า

การแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพ
ขออภัยมันจึงไม่เบ็ดเสร็จเสียที
ทำไมเรามีเงินตั้งมากมายพอสมควร ทำไมเราไม่แก้ให้แบบเบ็ดเสร็จ
ไม่ใช่ฝนตกทีนึงก็ระดม เจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำทำกันทั้งวันทั้งคืนนี่ตั้งแต่ตีสองเขายังไม่นอนกันเลยนะครับ
เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แล้วกทม วันนี้ก็ไม่ใช้คำว่ารถติด
ไม่ใช้คำว่าน้ำท่วมขังใช้คำว่าน้ำรอระบายครับ เหมือนกับว่ายังระบายไม่ทัน
น้ำรอระบาย ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาทำงานหรือไม่ทำงาน
แต่ว่าเราตั้งคำถามว่า ระบบ ที่จะใช้เงินลงไปเพื่อแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จเนี่ยมันจะทำได้ไหม
เพราะว่าเขาเป็นอย่างนี้กันทุกปี ปัญหาปลีกย่อย เรื่องว่าลอกท่อหรือเปล่านั่นก็เรื่องหนึ่ง
ปัญหาปลีกย่อยว่าคนกรุงเทพมักง่ายชอบทิ้งขยะลงบนท้องถนน แล้วไปขังอยู่ในท่อ
คนกรุงเทพชอบซ่อมบ้านทั้งอิฐหินดินทรายไม่รู้จะไปไหนก็กวาดลงท่อ
คนกรุงเทพไม่มีวินัยในเรื่องของการทิ้งขยะมันก็ต้องเจออย่างนี้นั่นก็เรื่องหนึ่ง
แต่ว่า ภาพรวมภาพใหญ่ ที่จะแก้ปัญหาให้ได้ถาวร มันควรจะเป็นยังไง
ก็เพิ่งรู้ว่าตอนนี้กอทมเขาก็กำลังจะดำเนินการทำท่อใหญ่
ไม่เอาท่อกลางถนนแล้วไม่เอาท่อข้างถนนท่อกลางถนนเลย
จุดจะทำท่อใหญ่ประสานกัน
อันนี้ก็คาดหวังว่าน่าจะแก้ได้ในระดับหนึ่ง
ฉะนั้นแล้วฝนตกทีนึงก็เจอปัญหาอย่างนี้
ไปติดอยู่บนถนน คนไม่ไปทำงานไปทำงานไม่ทันโรงเรียนต้องปิดเสียหายเยอะครับ
ฉะนั้นก็ ก็ขอตั้งคำถามว่า กอทมก็มีงบประมาณไม่ใช่น้อย
ทั้งได้เงินจัดสรรมาจากรัฐบาลส่วนกลาง ทั้งเก็บภาษีของตัวเองได้ส่วนหนึ่ง
ลองคิดกันดูเถอะครับว่า ทำยังไงนี่ขนาดตกแค่ คืนเดียวนะครับ
สมัยก่อนมีความรู้สึกว่าตกกันหลายวันน้ำถึงท่วมเดี๋ยวนี้ลงมาหาเดียวท่วมแล้ว
ช่วงบ่ายช่วงเย็นเนี่ยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นยังไง
เอาละครับ เรื่องที่ได้เกริ่นไปไว้เมื่อสักครู่
ที่พยายามจะให้ความสำคัญก็คือว่าต้องพูดกันแล้วพูดกันอีก
เรื่องของอาหารการกิน ก็เราพูดกันมาตลอดนี่ครับว่า
ถ้าเราป้องกันไม่ให้คนป่วยได้ งบประมาณในการดูแล
รักษามันก็ไม่ต้องใช้มาก วิธีการไม่ให้ป่วยก็คือเรื่องอาหาร
ระยะนี่ไงผงะเนื้อหมูบด ส่อปนบอเล็กซ์
อันนี้ไม่ใช่ข่าวไม่ใช่ข่าว ใหม่เลยครับเป็นข่าวเก่าแล้วเพียงแต่ว่า มันก็โผล่มาเป็นระยะระยะ
ที่โผล่มาก็เพราะว่า ผู้บังคับการ ที่เกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภค
พลตำรวจตรีประเสริฐพัฒนาดี นำเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
ไปตรวจแผงจำหน่ายเนื้อสัตว์เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อปลาในตลาดสี่มุมเมืองอะ
ก็ปรากฏว่า ไปพบ ที่เขาใส่สารบอแล็กซ์ สารบอแล็กเนี่ย ใส่เข้าไปทำไมล่ะครับ
ใส่ให้มันมีความนุ่มมีความกรอบมันคงตัวได้นานไม่บูดเสียง่าย
แต่มันมีอันตรายต่อผู้บริโภค แล้วพอไปตรวจก็พบว่า ร้านขายเนื้อสัตว์กว่า ห้าสิบ แผง
ตรวจสอบจำนวน สามสิบหก แผง แปด แผงเจอสารปนเปื้อนในเนื้อหมู
ก็นำไปตรวจสอบ ฉะนั้น ที่เป็นระยะระยะก็คือพบกันอย่างนี้
นี่เรื่องสารโบเล็กซ์ ถัดมาเรื่อง สารเร่งเนื้อแดง
สารเร่งเนื้อแดงนี่ก็พูดกันมาเป็นสิบปีแล้วนะครับว่าไอ้สารเร่งเนื้อแดงเนี่ย
มันอันตรายเพราะว่า มันมีสารบางอย่าง
ที่อยู่ในเนื้อหมูเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
แต่ว่าปรากฏว่าแก้ไม่ได้เสียทีนึงเหตุผลหนึ่งที่แก้ไม่ได้เพราะว่า
เขาเรียกว่าความต้องการของประชาชนเนี่ย ถ้าเขียงสองเขียงอยู่ใกล้ๆกัน
เขียงหนึ่งขายหมูที่ไม่ใช้เร่งสารเนื้อแดงสีก็จะซีดหน่อย
อ้าวก็ขายไม่ออก แต่ว่าอีกเขียงหนึ่งแผงหนึ่ง
หมูเนื้อแดงสดตบไฟเข้าไปหน่อยหนึ่งโอ้โหดูแล้วน่ากิน
ก็จะขายได้มากกว่า อันนี้ก็เป็นผลทำให้เจ้าของเขียงหมู
เขาต้องสั่งหมูที่ฉีดสารเร่งเนื้อแดง ฟาร์มหมูก็ต้องฉีดสารเร่งเนื้อแดง
ทั้งที่เขาต้องใช้เงินเพิ่มขึ้น แต่ว่าเรื่องนี้ กรมปศุสัตว์เขากำลังดำเนินการอยู่
ก็ทำอะไรไปได้เยอะเพียงแต่ว่า
ความต้องการของประชาชนนี่แหละเป็นตัวกำหนด
ทำยังไงพวกเราผู้บริโภค จึงจะรู้ว่า เอ๊ะ
มันสีสวย ตบไฟแล้วเนื้อแดงแต่ว่ามันอันตราย
ทำยังไงที่จะให้ความรู้เรื่องนี้กับประชาชนก็ค่อยทำไป
แต่สิ่งสำคัญที่สุด ที่จะได้ผล ใช้กฎหมาย อย่างเด็ดขาด
ประเทศที่เขาเคยมีปัญหาเหมือนเราเนี่ยเขาแก้ปัญหาตก
เพราะเขาใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด
มาดูบ้านเราบ้านเราเนี่ย ปรับมีมูลค่าปรับ สองหมื่น บาท
ติดคุกด้วยนะครับ ไม่เกินสองปี
แต่เรื่องพวกนี้เราไม่เคยได้ยินว่ามีใครติดคุก
เราก็อรุมอร่วยกันเพราะว่าแหมคนทำมาหากินจะเอาไปขังคุกก็กะไรอยู่
แต่ว่าในต่างประเทศที่เขาใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด

พอติดคุกเนี่ยคนก็เข็ด
ไม่จำเป็นต้องไปตรวจไม่จำเป็นต้องให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจ
เขาไม่กลัวเจ้าหน้าที่แต่เขากลัวกฎหมาย
บ้านเราไม่กลัวกฎหมายแต่กลัวเจ้าหน้าที่มาตรวจ
ฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ไม่มาตรวจ เขาก็ไม่กลัว
ทำยังไงครับที่จะใช้มาตรการเด็ดขาด
ให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า ใครไปเอาสารปนเปื้อนเหล่านี้
ใส่เข้าไปให้ประชาชนกิน คุณได้รับโทษปรับเต็มที่
ติดคุกก็ต้องติดครับ รับรองได้ถ้าเจออย่างนี้

แต่ที่เขากล้าทำกันทุกวันนี้ก็เพราะว่า ทำแล้วมันมันคุ้ม
นานเจ้าหน้าที่ไปตรวจทีนึง ก็ปรับ
ปรับก็ไม่เกินสองหมื่นบาทไม่เกินสองหมื่นบาท
บางทีก็ปรับแค่ สองพัน สามพัน ก็อยู่กันอย่างนี้
ฉะนั้นนี่คือเรื่องที่เราต้องตั้งคำถามกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แล้วไหนจะผักอีกครับ
เรื่องผักมีปัญหาสารพิษตกค้างผลไม้สารพิษตกค้าง
ก็นานนานก็พูดกันทีนึงโอ้ยในไลน์เขาส่งกันว่า
สารพิษตกค้างมีผักอะไรบ้างที่กินไม่ได้
มีผลไม้อะไรบ้างที่มีสารพิษตกค้าง
ดูไปดูมากินอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
เพราะมันมันเจอสารพิษตกค้างทั้งนั้น

คำถามก็คือว่า เราจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องเหล่านี้เมื่อไหร่
เราต้องรอให้คนป่วยเราต้องรอให้คนมีปัญหา
เราต้องรอให้สุขภาพของประชาชนย่ำแย่
เพราะอาหารการกินเหล่านี้วันก่อนก็พูดกันถึงเรื่องว่า
อาหารทะเลอาบฟอร์มาลีน
มีคนส่งข้อมูลมาให้เยอะเลยครับ
เขาบอกว่า เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเนี่ย ใส่เข้าไป ไม่เข้มข้นมาก
แต่ตอนหลังเนี่ยคนที่ใส่เข้มข้นกว่ากลับขายได้กว่า
เพราะว่าเนื้อเนื้อปลาอาหารทะเลมันสด
โน่นเขาต้องส่งไปอีสานส่งไปภาคเหนือส่งไปบนเขาบนดอย
ถ้าอาบน้อยเนี่ยเอาไม่อยู่ เดี๋ยวไปถึงมันก็ไม่สด
ฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็แข่งกันใครอาบน้ำยาฟอร์โมลีนเข้มข้นกว่า
คนนั้นขายดี คนที่ไม่อาบฟอร์มาลีน ปฏิบัติตามกฎหมาย
กลัวความผิดขายไม่ออก
อ้าวแล้ว แล้วถ้าความต้องการเป็นอย่างนี้ พ่อค้าแม่ค้าเขาจะเลือกแบบไหนล่ะครับ
ผมถึงบอกว่า ผู้บริโภคประชาชนนี่แหละเป็นตัวกำหนด
ถ้าเราปฏิเสธไม่กินหมูเนื้อแดงที่ฉีดสารเร่งเนื้อแดง
ไม่กินหมูบดที่ผสมบอแล็กซ์ ไม่กินอาหารที่มีสารพิษตกค้างมีดีๆตกค้าง
ไม่กินผลไม้ที่ฉีดสารจนเกินเหตุไม่กินกะหล่ำปลีไม่กินถั่วฝักยาวไม่กินผักที่เขาฉีดสารกันอย่างชนิดที่ว่าระดมฉีดฉีดดีทีนั่นแหละ
เอาถ้าอย่างนี้มันก็ขายไม่ได้แต่นี่ปรากฏว่า ปรากฏว่าเราทำตรงกันข้ามหมด
ก็เอามาเอามาบ่นให้ฟังว่าเจอข่าวเมื่อเช้านี้แล้วก็ยังอยากจะรู้ว่าต่อไปนี้ใครจะทำยังไงที่จะให้เรื่องเหล่านี้มันค่อยๆลดน้อยไม่ได้หวังว่าให้หมดหรอกครับ
แต่ว่าไม่ใช่เป็นข่าวขึ้นมาทีนึงก็เจออย่างนี้เป็นข่าวขึ้นมาทีนึงโอ้ยพบนั่นพบนี่แต่ไม่มีใครทำอะไรให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
ฟังแล้วเป็นห่วงสุขภาพของผู้บริโภคนะฮะเราเองก็ไม่ค่อยกล้าทานเหมือนกันปัจจุบันนี้นะฮะ
นะฮะขอบคุณด้วยนะครับบางทีผักสดมากสวยมากก็ไม่ใช่ว่าจะดี

ซะหน่อยนะครับ ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีการเลือกก็คือเลือกคำที่ที่มีอยู่ข้างถุง
ที่เขียนว่าผักปลอดสารพิษ

อันนี้ก็อาจจะช่วยได้นิดหนึ่งนะคะ